สถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ภาคใต้น่าเป็นห่วงนะครับพี่น้องประชาชนของเราค่ะ
ถ้าอยู่ทางพื้นที่ภาคใต้รายงานสภาพอากาศมาหน่อยนะฮะ
บอกมาเลยว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างฝนหยุดตกหรือยังน้ำยังท่วมสูงอยู่ไหม
เดี๋ยวจะพาไปตรวจสอบหลายจังหวัดเลยนะคะทั้งสงขลาทั้งพัทลุงทั้งนราธิวาส
พาคุณผู้ชมไปดูที่สงขลากันหน่อยค่ะ
เห็นภาพต่อไปนี้นะคุณสืบสกุลตกใจ มันเกิดอะไรขึ้นทำไมลอยมาตามน้ำเยอะขนาดนี้คะ ครับ
โอ้โหมันตุ๊บป่องตุ๊บป่องแบบนี้นะฮะ
คนที่ถ่ายบอกมองไปก็งงไปต้องเพ่งตามองหน่อยคืออะไรกันแน่
แล้วนี่เห็นไหมเป็นถังยาวอะเหมือนกับถังแบบในร้านอาหารแบบนี้ค่ะ

ตรงจุดนี้คือสี่แยกคลองหวะนะคะ
อยู่ที่เทศบาลเมืองคอหงที่หาดใหญ่ของสงขลา

พวกถังแก๊สพวกนี้มันลอยมาจากโรงงานอัดแก๊สค่ะ

ถังแก๊สก็ลอยตามน้ำไปคนเขากลัวว่าจะระเบิด

ท้ายที่สุดเนี่ยพนักงานก็ช่วยกันตามเก็บแบบทุลักทุเลเลยนะ
เก็บทันไหมคุณ มัน เยอะขนาดนั้น ทัน คุณ ใช่ โอ้โห
ชาวบ้านเขาตกใจนะบอกว่าเห็นถังแก๊สลอยมาแบบนี้กลัวอันตรายนะฮะ
อันนี้ที่สงขลาไปดูนราธิวาสกันหน่อยเหตุใหญ่เหมือนกันครับ
นังกั้นน้ำตลาดมูโนะที่ตำบลมูโนะอำเภอสุไงโกลกแตกกลางดึกครับ
ทำให้น้ำไหลทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนนะคุณผู้ชมฮะ
ทางทหารต้องเร่งอพยพประชาชนขนย้ายสิ่งของหนีน้ำท่วมตลอดทั้งคืนเลยนะครับ
พื้นที่ตรงนี้มีประชาชนได้รับผลกระทบเก้าร้อยสี่สิบหกครัวเรือนนะ
เช้าวันนี้ตลาดมูโนะระดับน้ำยังสูงอยู่ครับ
เฉลี่ยอยู่ที่ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย เซนติเมตรคุณสูงเป็นเมตรนะฮะ
แล้วก็บางจุดยังมีกระแสน้ำไหลเชี่ยวกราก
เนื่องจากเร่งระบายน้ำลงพื้นที่รุ่มน้ำมันก็เลยจะไหลแรงนะครับ
ภาพรวมของนราธิวาสตอนนี้นะครับ
มีน้ำท่วมขยายวงกว้างใน สิบสาม อำเภอ เจ็ดสิบ ตำบล สี่ร้อยห้าสิบสี่ หมู่บ้านนะครับ
แล้วก็มีโรงเรียนที่ประกาศปิดการเรียนการสอนกว่า ยี่สิบ โรง
แล้วก็มีการประกาศเป็นพื้นที่ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน
เพื่อเร่งช่วยเหลือประชาชนชาวนราธิวาสต่อไปนะครับ

พาคุณผู้ชมไปดูที่พัทธลุงกันหน่อยค่ะคุณผู้ชม
กลางดึกที่ผ่านมาเนี่ยคือมันมีทั้งฝนตกด้วย
น้ำป่าจากเทือกเขาบรรทัศน์ด้วยก็ไหลเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน
ใครที่อยู่อำเภอป่าบอนอำเภอตะโหมดเนี่ยนะอยู่บ้านไม่ได้ค่ะ
ต้องอบพยพกันกลางดึกเลยไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัย
แล้วถามว่าถนนเป็นยังไงน้ำก็ท่วมถนนเพชรกะเสม
ฝั่งขาขึ้นขาล่องพัทธลุงหาดใหญ่เนี่ยนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมรถเล็กก็จะต้องระวังนะ
รถใหญ่ผ่านไปได้ผ่านไปได้ก็จริง
แต่รถเล็กที่จะให้ดูเนี่ยมอเตอร์ไซคันหนึ่งค่ะ
ซึ่งจริงจุดตรงนี้น้ำซัดน้ำหลากมากนะ
รถเล็กไม่ควรผ่านเด็ดขาดนี่คุณผู้ชมดูคันนี้
แล้วปรากฏว่าเขาพยายามจะฝ่าจะฝ่าจะฝ่าเนี่ย
แล้วน้ำมันไหลมาเชี่ยวไหลมาแรงมากนะ
สุดท้ายมอเตอร์ไซค์เขาเนี่ยเป็นยังไง

ตอนแรกจะขี่จะฝ่าไปนะฮะ
สุดท้ายต้องยื้อยื้อดึงเอาไว้
ปล่อยไหล ต้องยอมทำใจปล่อยไหลต้านแรงน้ำไม่ไหวนะฮะใช่
กู้รถจักรยานยนต์กลับมาได้ด้วย

แต่ว่าไม่ใช่โชคดีแบบนี้ทุกคันไงคุณผู้ชม ใช่ฮะ

เขตเทศบาลตำบลแม่ขรีที่โค้งมัศยิตเนี่ยนะคะ

ประชาชนแถวนั้นอยู่กัน ยี่สิบ กว่าครัวเรือน
ต้องไปอยู่ที่สาราประชาคมค่ะ
น้ำนี่ก็เกือบจะมิดหลังคาเลยนะ
เก้า อำเภอตรงนี้นี่ได้รับผลกระทบหมดเลยที่พัทลุงอะค่ะ
แล้วตรงสามแยกโคกทรายที่อำเภอตะโหมดเนี่ย
จะให้คุณผู้ชมดูผู้ชายคนนี้หน่อย

แล้วนู่นวงแดงนั่นน่ะคือตัวคนขี่ไปเกาะอยู่กับต้นไม้ตรงนู้นนะคะ
โอ้โหนี่คนต้องไปเกาะอยู่ตรงต้นไม้
แล้วกู้ภัยทำยังไงจะต้องช่วยรถหรือช่วยคนต้องเอาชีวิตคนก่อนสิ
ช่วยเหลือชีวิตคนได้แต่ว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยมันก็ไหลไปตามกระแสน้ำนะคะ
แล้ววันนี้สถานการณ์น้ำท่วมที่พัทธลุงเนี่ยก็ยังน่าเป็นห่วงอยู่นะ
อย่างกงหราป่าบอนอำเภอตะโหมดริมเทือกเขาบรรทัศน์เนี่ยน้ำลดลงก็จริง
แต่ว่าพื้นที่รุ่มต่ำคุณผู้ชมดูสิน้ำก็ยังท่วมอยู่ด้วยนะคะ
แล้วก็พื้นที่เมืองนะก็มีการปิดโรงเรียน
ยังต่อที่ป่าบอนนะครับยังต่อที่อำเภอป่าบอนเขตติดต่อกับอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลา

แต่ว่ามาติดกับเขตรัฐภูมิของสงขลา

เจ้าหน้าที่นะทหารต้องเร่งอบพยพคนแก่คนเท่าเด็ก
เลี้ยงหมาแมวของชาวบ้านหนีน้ำอย่างทุลักทุเลนะครับ

เนี่ยคุณคือดูภาพแล้วบางคนบอกว่าเฮ้ยคือแค่เอวแค่สะโพกหรือเปล่า ไม่นะไม่

ใช่ฮะน้ำท่วมจุดนี้สี่เมตรฮะ
คุณป้านุกูลชูมณีกำลังได้รับการช่วยเหลือออกมาแบบนี้
ในบ้านมีผู้สูงอายุมีเด็กเล็กนะคุณนะ
บ้านมีแม่ลูกอ่อนพร้อมกับทารกน้อย
เขาต้องห่อคลุมด้วยพลาสติกกันน้ำคุณ
ถุงถุงพลาสติกใหญ่เนี่ยนะฮะ
ระหว่างอพยพฝนก็ตกมาไม่หยุดเลยนะฮะ

ถือว่าฝนตกน้ำท่วมหนักในรอบ ยี่สิบ ปีนะครับ
ไม่ถึงชั่วโมงติดติดขึ้นไว้ยัน ต่อพยพทางทางหมู่บ้านเลย ก็คือยอมสละบ้านไปเลย ต่างหมู่บ้าน ยอมก่อนปีนี้นักติดเพื่อนดีมาอยู่ตรงนี้
ปีนี้นักไม่เผื่อนเลย ปีนี้นักว่าเพื่อน

กระทบสัตว์เลี้ยงหรือเปล่ากระทบครับ

หมาตัวหนึ่งลอยคอไหลไปตามกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวกราก

แต่ทำไม่ได้ได้แต่ภาวนาให้หมาตัวนี้มันปลอดภัยครับ
น้อง น้องแข็งใจไว้นะน้อง

น้อง น้อง เออน้องเออ
โอ้โหคือช่วยมันไม่ได้คุณมันไหลไปเร็วมากนะครับ

ใช่ค่ะคือคนคอมเมนต์บอกว่าเอาถ่ายคลิปอยู่ทำไมทำไมไม่ลงไปช่วยน้องหมา
แต่คุณดูสภาพสิน้ำมันไหลเร็วไหลแรงขนาดนั้น

อันนี้พัทธลุงฮะอีกที่หนึ่งอีกจังหวัดหนึ่งแล้วกันสตูนคุณผู้ชมฮะ
โอ้โหมีเสียงแตรนะบีบปีนปีนปีนช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ส่วนกู้ภัยก็ช่วยกันดึงคุณผู้ชม
ไปดูปฏิบัติภารกิจของกู้ภัยที่จังหวัดสตูลกันนะฮะ
ดึงดึงพ่อโอ้โหปลอดภัยละหนึ่งนะครับ
ที่บอกปลอดภัยละหนึ่งเพราะอะไรจริงมีสองไง

ต้องช่วยเหลือคุณผู้ชมเหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณสะพาน
ระหว่างบ้านย่าบนกับบ้านวังสายทองตะบนน้ำผุดอำเภอละงูจังหวัดสตูน
ช่วงเที่ยงคืนนะครับมีรถกระบะคันหนึ่ง
คุณฝ่าสัญญาณเตือนของเจ้าหน้าที่
คือไปยกแผงกั้นเตือนน้ำท่วมออก
ก่อนจะขับฝากกระแสน้ำที่เชี่ยวกรากไปนะครับ
ถูกน้ำพัดรถกระบะตกถนน

และคนที่ถูกกระแสน้ำพัดไปติดต้นไม้อีกหนึ่งคน
ต้องช่วยเหลือทั้งสองคนออกมาให้ทัน

ท้ายกระบะจมน้ำแล้วนะ
โผล่แต่หน้ากระบะขึ้นมานะครับ

คำเตือนของเจ้าหน้าที่โดยเฉพาะช่วงนี้
ที่มีน้ำท่วมใต้ในหลายจังหวัดนะครับ
ค่ะโอ้ยนี่เราเป็นห่วงพี่น้องภาคใต้นะ
แต่เอาจริงตอนนี้สภาพอากาศบ้านเรานี่
ภาคใต้นี่คือแบบว่าฝนตกน้ำท่วมทั้งนั้นเลย